ไปดูข่าวของทีมชาติไทยกันบ้างนะครับก็วันนี้เดินทางไปพม่า
ไปเก็บตัวล่วงหน้านะครับก่อนที่โปรแกรมการแข่งขันเกมแรกของรอบรองชนะเลิศในเกมอาเซียนคัพ
เริ่มขึ้นในวันที่สี่ซึ่งตอนนี้ก็น่าจะอยู่ในช่วงระหว่างการรับประทานอาหารเช้ากันนะครับ

ซิโก้ให้สัมภาษณ์บอกว่ามีแผนในใจทั้งหมดสี่แผนด้วยกัน

เราก็มีโปรแกรมที่จะเจอกับพม่าในวันที่สี่ธันวาคม
เกมแรกกับรอบรองชนะเลิศนะครับ ครับ
แผนไม่บอกนะครับว่าจะใช้แผนไหนบ้าง

น่าจะเป็นสี่แผนที่พี่ซิโก้แยกออกมา

ไม่ไม่เกี่ยวกับว่าหนึ่งแผนเป็นลุกกับรับ

ที่เป็นบอลสไตล์วิ่งสู้ฟัดนะครับ

ส่วนเรื่องราวของสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับ
ก็ส่งเอกสารแสดงความเสียใจ
กับสโมสรชาเปโคเอนเซที่

โดยส่งผ่านไปยังสมาคมฟุตบอลของ

สิ่งที่ควรทำของ เพื่อนร่วมอาชีพนะครับหรือว่าเพื่อนร่วมวงการฟุตบอลที่เขาทำกันทั่วโลกนะครับ
นัดแรกไทยจะบุกไปเยือนพม่าก่อนนะครับในวันที่สี่ธันวาคม
ซึ่งในเกมนี้เนี่ยเกมที่ไทยจะบุกไปเย็นพม่านะครับ
ไทยได้โคต้าบัตรทีมเยือนทั้งหมด เก้าร้อย ใบนะครับ
จากนั้นครับในนัดที่สองจะกลับมาเล่นที่ประเทศไทยครับ
ซึ่งตอนนี้ก็มีการเปิดจำหน่ายบัตรเข้าชมเกมในนัดที่สองแล้วนะครับ